ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับนี่ก็พยายามที่จะกวดขันกันอยู่นะฮะ
เรื่องการลักลอบพาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามา
เรื่องของโควิดด้วยค่ะนี่ตำรวจทางหลวงไปเจอนะครับ
ถนนแถวสิงห์บุรีนะฮะรถกระบะต้องสงสัยแล้วขับหนีฮะ
ขับหนีไปตามถนนสายเอเชียจากสิงห์บุรีเนี่ยเข้าไปถึงพื้นที่พระนครศรีอยุธยา
สุดท้ายกระบะคันนี้เสียหลักพลิกคว่ำนะฮะ
เดี๋ยวจะมีภาพตอนแบบนี่พลิกคว่ำไปแล้วก็แบบกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากข้างทางเลย
นี่เห็นไหมฮะ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย
มีผู้ที่เสียชีวิตสามคนนะครับค่ะเจ็บอีกสิบห้านะฮะเห็นไหมครับเนี่ยฮะ
ขับรถหลบหนีตำรวจ ขวัญขโมงเลยนะฮะแรงงานที่ขนมาเนี่ยเสียชีวิตไปสามเจ็บอีกสิบห้า
ส่วนคนขับรถคันนี้ก็ตามสูตร อาศัยจังหวะชุลมุนเนี่ยหลบหนีไป
ตำรวจทางหลวงเนี่ย ไล่ตามมาเพราะว่าต้องสงสัยไม่ให้ตรวจค้น
นี่ขนแรงงานต่างด้าวมานี่ คือทั้งเจ็บทั้งตายนี่ ดูกันแทบแยกไม่ออกอะ
ค่ะ ตำรวจทางหลวงบอกว่าตรวจพื้นที่อยู่นะครับ
เจอรถต้องสงสัยสองคันวิ่งผ่านมาตามถนนสายเอเชียในพื้นที่สิงห์บุรี
ขับแบบตีคู่กันมาแข่งกันมาด้วย ก็ส่งสัญญาณขอขอให้หยุดเพื่อจะตรวจค้น
แต่สองคันนี้เร่งเครื่องหนี ก็เลยตามมานี่ฮะอีกคันนึงแยกหายไปไหนไม่รู้
แต่ว่าคันนี้เนี่ยไปเสียหลักลงข้างทาง
ชาวบ้านก็เล่าเหตุการณ์เอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
ย้อนกลับมาเส้นนี้เนี่ยแล้วเขามาเหินตรงสะพานปูนเนี่ย
อ๋อตรงคอสะพานนะ จะคอสะพานอะแป๊บเดียวก็ยืนดูโอ้โหฟันกบเลย ฟันกบเลย อ๋อ ตรงนี้พอดี
ก็ขี่รถมาดูก็ขี่รถมาดูเสร็จก็เห็นพวกนี้เขาร้องโอ้ยร้องแบบภาษาบ้านเขาอะ
สงสารก็เลยขี่รถกลับ อ๋อแล้วเห็นคนขับว่าวิ่งหนีมีมีคนขับ วิ่งเข้าไป คนขับวิ่งหนี
ที่เสียชีวิตสามศพนี่เป็นแรงงานผู้ชายนะครับ ส่วนที่เจ็บอีก สิบกว่าคน ค่ะ
นี่ก็ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคนขับเนี่ยหลบหนีไปได้
แต่คาดว่าก็คงจะบาดเจ็บเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้นะครับ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยสืบสวนจนรู้ชื่อแล้วชื่อนายจักริดปัญญาแวว
อายุยี่สิบห้าปีคนนี้นะฮะคนขับรถกระบะขนแรงงานต่างด้าวมาแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจขอสารอนุมัติหมายจับในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บ
อีกข้อหาหนึ่งก็คือเรื่องของการพาบุคคลต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายนะฮะ